คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเริ่มต้นจากคดีฆ่าตัวตาย
แต่จากหลักฐานที่เป็นจดหมายลาตายของผู้ตายเนี่ยนะคะ
มันโยงไปถึงแวดวงตำรวจโยงไปถึงนายกรัฐมนตรี
ต้องมาตอบคำถามสื่อมวลชนวันนี้ด้วยเพราะว่าในจดหมายเนี่ย

ใช่ค่ะเมื่อสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ไปพบผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้นะคะห้องสองศูนย์
ภายในอาคารพักอาศัยที่สมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายภัยวันแซ่ลี
ตอนไปพบศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ลักษณะการฆ่าตัวตายก็คือรมควันตัวเองอยู่ในห้องนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบภายในห้องไปเจอจดหมายลาตายสองฉบับ
ซึ่งมีใจความสำคัญที่น่าสนใจนะคะ
ฉบับแรกเนี่ยมีข้อความบอกว่า
ถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าตัวเองเนี่ยตัวผู้ตายเนี่ยนะคะ
วันที่ยี่สิบสามมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ติดต่อไปที่คนรับจำนำ
แต่ไม่สามารถติดต่อถ่ายถอนคืนกลับมาได้
ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนรับจำนำที่สนโชคชัย
และตำรวจยศพันตำรวจโทได้เรียกเงิน สามพัน บาท
กับค่าสืบอีกสองพันบาท ตัวเองก็จ่ายไป
แต่ผ่านมาเจ็ดเดือนคดีไม่มีความคืบหน้า
ที่จะจับกลุ่มผู้กระทำความผิด และติดตามรถกลับมา
ก็ไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้ก็ขอความเป็นธรรมจากท่านนายก
ผู้ที่รักษาซึ่งกฎหมายและความยุติธรรม
ขอให้ท่านติดตามความคืบหน้าเร่งรัดคดีให้ด้วย
นี่จดหมายฉบับแรกค่ะก็สะเทือนไปถึง ตำรวจสนโชคชัย
ไปเรียกค่าทำคดี
ใช่ค่ะซึ่งก็มีชื่อมาแล้วแหละ
คือพันธุ์ตำรวจโทประทวนแมลงทัพสารวัตรสอบสวนสนโชคชัย
เพราะว่าถูกตั้งกรรมการสอบแล้วเขาก็ออกมาชี้แจง
เดี๋ยวเขาชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้จดหมายฉบับแรกนะคะ ฉบับที่สองก็มีข้อความว่าข้าพเจ้าได้กระทำการฆ่าตัวตายด้วยตนเองข้าพเจ้าไม่มีญาติไม่มีบ้านข้าพเจ้ามีแต่ความล้มเหลวและผิดหวังขอความกรุณครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยเผาศพให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเงินจำนวนนี้บวกโทรศัพท์สองเครื่องและของในห้องทุกอย่าง
ขอมอบให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ช่วยเผาศพของข้าพเจ้า

คือประเด็นเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ

ความจริงแล้วเขามีญาตินะ มีภรรยามีแม่ยายแม่ยายเนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของรถคันที่เขาเอาไปจำนำอะใช่ ค่ะ
แล้วก็ถูกเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวท่านฟังนะฮะ
เพราะว่าคุณจอมขวัญคุยเอาไว้ในรายการถามตรงตรงค่ะ
ไล่เรียงประเด็นไปค่ะมาดูประเด็นเรื่องของตำรวจสนโชคชัยนะคะ
ที่ถูกพูดถึงในจดหมายลาตายฉบับแรกนะคะ เรียกค่าทำคดีเนี่ย
ใช่ค่ะสามพันบวกสองพันอะห้าพันบาทเนี่ยครับ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนแมลงทัพสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ซึ่งมีชื่อว่าเป็นตำรวจเรียกรับเงินอยู่ในจดหมายลาตายของผู้ตายอะนะคะ ครับ
พันตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่บอกว่าตั้งกรรมการสอบแล้วนะคะ อืม
แล้วก็ทางพันธุ์ตำรวจโทประทวนเนี่ยได้เข้ามาชี้แจงกับผู้บังคับบัญชา
ตอนชี้แจงเนี่ยเคร่งเครียดอย่างแบบโอ้ยสีหน้านี่เครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
ชี้แจงกับผู้บังคับบัญชาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพอชี้แจงเสร็จเขาก็ออกมานะ
สื่อก็พยายามจะถามถึงเรื่องของเรื่องของการเรียกรับเงินจำนวนนี้ที่ระบุอยู่ในจดหมายลาตายของผู้ตายเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนตอบสั้นยืนยันว่าไม่เคยเรียกรับเงินและไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อนเขายืนยันแบบนี้ค่ะ
ก็มาแจ้งอยู่เดี๋ยวภูมิกับให้ข้อมูล ครับผม ครับ เราปฏิเสธ ที่เขียนอยู่ในจดหมายทั้งหมดใช่ไหมครับ วันนั้นเขามาทำอะไรครับพี่เราเนี่ยทำคดีอะไรกับเขาอยู่ ก็ทำคดียักยอกรถ
อืมคือสนโชคชัยเนี่ยอยู่ในท้องที่ของกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ ค่ะ
วันนี้ที่บกนสี่ประชุมเนี่ยคือประชุมหนึ่งก็คือ เรื่องการพิจารณาสำนวนคดีของผู้ตาย
ที่เขามาฟ้องร้องเอาไว้ตกลงคือให้เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนใหม่นะ

หาแล้ว แล้วก็ต้องตรวจสอบว่า ใช่
คุณล่าช้าเพราะอะไรคุณไปเรียกรับเงินเขาหรือเปล่า
แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้เรียกรับเงิน

ใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุดนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยทาง รองโฆษกสำนักงานครับ อืมครับ

บอกว่าคดีของผู้ตายที่บอกว่าเป็นเรื่องของการจำนำรถเนี่ยนะ

คือผู้ตายเขาไปร้องทุกข์เอาไว้กับสนโชคชัย
ตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
สอบปากคำพยานออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

ก็มีผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุมาพบมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
หนึ่งราย ส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยยังไม่พบ ครับ
พนักงานสอบสวนบอกว่าจะมีการดำเนินการยื่นคำร้องต่อสารให้ออกหมายจับ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปก็พยายามจะชี้แจงเรื่องของยักยอกทรัพย์เรื่องแรก
และรถของเขายังตามคืนมาไม่ได้อันนี้คือคดีหลัก

แต่อีกคดีที่สืบเนื่องมาก็คือเขาบอกว่าเขาอัดอั้นจนต้องฆ่าตัวตาย
เพราะคดีไม่คืบและถูกเรียกรับเงินในการทำคดี
ดังนั้นในเรื่องของการถูกเรียกรับเงินในการทำคดีเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจันทรพันธ์จันทรอุทัย

ก็บอกว่าถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วพันธุ์ตำรวจโทประทวนเนี่ยไปเรียกรับเงินจริง

ผู้บังคับบัญชาจะไม่ให้การช่วยเหลืออย่างเด็ดขาด

กองบังคับการตำรวจนครบานสี่ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ในเรื่องของการทำคดีล่าช้าไม่รายงานผลความคืบหน้าทางคดีให้ผู้เสียหายได้รับทราบ
เบื้องต้นย้ายพันธุ์ตำรวจโทประทวนไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่นะคะ
แต่เรื่องทางอาญาต้องตรวจสอบต้องหาพยานหลักฐานว่าเป็นจริงตามที่ระบุไว้ในจดหมายลาตายของผู้ตายหรือเปล่า
คือต้องยอมรับว่าจดหมายลาตายถือว่าเป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักค่ะ
ตำรวจเองก็ยอมรับว่ามันเป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักจริง
ภูมิกับบอกอย่างนี้นะใช่ค่ะแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะในเบื้องต้น
ต้นก็ได้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนโดยโอนสำนวนนี้ให้กับหัวหน้างานสอบสวน
เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการนะครับก็จะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
แล้วก็จะรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับโดยเร็วนะครับผม
เราเรื่องดำเนินการทางวินัยนะครับ

สี่ได้ให้เรียกตัวทางสวัสดิ์ประทวน
ไปช่วยราชการที่สอบประกอบ

ตำรวจนครบาลสี่ครับ คุยกันเบื้องต้นเขายอมรับเขาปฏิเสธยังไงไหมครับ

แต่ตอนนี้ขอให้ทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง

ภูมิกับบอกว่าเป็นคนทำงานช้าหน่อย

มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมานานว่า
ตำรวจเนี่ยบางคนนะ

ซึ่งถ้าจะเอาเฉพาะกรณีนี้
ของผู้ตายนะ
กับผู้ที่ถูกพาดพิงถึง

จากคนสองคนนี้ซึ่งฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว

อย่างไรก็ตามทางภูมิกับการสนโชคชัยบอกว่า
แม้พันตำรวจโทประทวนจะปฏิเสธ

และถึงแม้ผู้เสียหายจะเสียชีวิตไปแล้ว

เชื่อว่ามีน้ำหนักพอที่ศาลจะรับฟัง
ถ้าหากพบว่ามีความผิดจริงนะ

จากปัญหาอื่นใดด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะ

ที่คุณจอมขวัญจัดรายการ

ได้คุยกับแม่ยายของผู้ตาย

ค่ะ ซึ่งบอกว่าชื่อของรถกระบะ

แล้วพยายามตามคืนเนี่ยโดยลูกเขยไปตามอยู่ที่

เป็นชื่อแม่ยายเองนี่แหละเนี่ยนะ
แล้วก็ตามคดีกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย

เพื่อมาเพื่อมาที่สนโชคชัยโดย

ไปโชคชัยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ทำไมเราถึงต้องเดินทางไกลมาถึงที่กรุงเทพ
ก็ก็อยากไปตัวที่แรกก็

ลงไปหน่อยก็ดีเขาก็บอกอย่างนี้
แม่ลงไปหน่อยก็ดีก็เขาก็ไปคุยก็บอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เขาก็พูดอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวอย่างนั้นแหละค่ะ
แต่ว่ามีเบอร์ติดต่อกันใช่ไหมคุณแม่ ค่ะ
ว่าโทรไปเขาก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะ
เหมือนแบบ ตอนรู้จะว่าไงนะ
จ้าแม่ตอนที่ตอนที่เดี๋ยวกันในโทรศัพท์
ตอนที่เดี่ยวกันเขารู้ใช่ไหมว่าคุณแม่คือใครคือคดีอะไร

เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นชื่อคุณแม่ใช่ไหมคะ

ทีนี้คุณภัยวันบอกคุณแม่ไหมว่า
ตัวคุณภัยวันเนี่ยตามกับท่านสารวัตรคนนี้

เออเออก็บอกว่า
ไปดูเรื่องราวบ้างไหมเขาก็บอกไป
เขาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ

เวลาตามกับสารวัตรประทวนเนี่ยนะคะ
ก็คือทั้งโทรศัพท์คุยด้วย
ทั้งไปเจอตัวที่สนโชคชัยด้วยใช่ไหมคุณแม่

ซึ่งสารวัตรก็จำได้แหละว่าคดีอะไรเราเป็นใคร
เรามาถามเรื่องอะไรจำได้อ่าแล้วท่านก็รับปากรับคำ
คุณแม่แล้วตัวไอ้เรื่องตัวเงินที่บอกว่าเป็น
เหมือนกับเป็นค่าทำคดีมันไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรนะคะ

คือลูกเขยเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างคะ

เป็นเพราะว่าผู้ตายเนี่ยระบายให้ฟัง

คุณแม่รับฟังมาว่ายังไงบ้างคะ

มีไหมมีพูดถึงเรื่องเงินไหม

เอางี้แต่งั้นคุณแม่ไม่ต้องพูดนะ
แต่ทีนี้อาจจะมันมีข่าวมันมีข่าว
ตามตัวจดหมายนะคะ
ท่านวิรัติว่ามีการเรียกเงิน
นะคะเรียกเงินสามพัน
กับค่าสืบอีกสองพันคืออันนี้ตามข่าวเลยนะตามรายลักษรในข่าวที่เขาเขียนกัน
อันนี้คุณแม่รู้เรื่องนี้ตามข่าวก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวใช่ไหมคะ

รู้แม่ไม่ได้ให้ข่าวนี้เข้าใจแต่แม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ

แสดงว่าไม่ได้มีแค่คุณไพรวันที่เสียชีวิตกับพันตำรวจโทประทวนแค่สองคนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้
ถ้าจะไปไล่กันจริงเนี่ย ญาติพี่น้องหรือว่าแม่ยายของผู้ตายเนี่ยเขาน่าจะพอรู้เรื่องอะไรอยู่
ใช่ค่ะแต่แม่ยายก็อาจจะไม่อยากให้ข้อมูลผ่านหน้าจอทีวีอะนะ
มันก็เป็นเรื่องที่กระทบกับรูปคดีด้วยแล้วก็มีผู้ที่รู้เรื่องกฎหมาย
แล้วก็รู้เรื่องกระบวนการการทำงานของตำรวจที่ร่วมรายการกับคุณจอมขวัญ
ก็บอกเลยว่าจริงแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้เสียหายที่เขาไปแจ้งความ
ต้องไปคอยตามเรื่องนะเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องแจ้งความคืบหน้าผู้เสียหาย
เป็นระยะระยะตลอดเวลา ถูกต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจนะ ว่าคดีไปถึงไหน แล้ว
ไม่ใช่เราต้องคอยโทรถามคอยโทรตามอะไรแบบเนี้ย แล้วเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานด้วย
ไม่ใช่ว่าไปเรียกงงเรียกเงินด้วย นะขณะที่จดหมายที่เขียนลาตายเนี่ยนะฮะ ใช่
ยังมีการระบายความอัดอั้นแล้วก็ร้องทุกข์ไปถึงพลเอกประยุทธ์นายกมนตรี ค่ะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับคดีนี้บอกว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เครียด
เกี่ยวกับเรื่องคดีความถึงขั้นฆ่าตัวตาย ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลคดีนี้แล้วนะครับ
แต่ก็ขอย้ำว่าทุกปัญหามีทางออกขอให้ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่ว่าเรื่องไหนไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าหน่วยงานของรัฐในทุกจังหวัดได้นะฮะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะ มันน่าจะมีทางออกนะที่ก่อนจะตัดสินใจแบบนี้เพราะเราก็มีคณะทำงานอยู่มากมายหลายคณะด้วยกันเห็นได้ว่าทั้งนี้นอกระบบ ทั้งในเรื่องของ ปัญหาที่ดินที่เดินต่างๆแล้วก็แก้ไขทุกแก้ไขทุกอันนะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสาร นะอันนี้ก็ก็อยากจะฝากไว้ด้วยอย่าตัดสินใจแบบนี้อีก
ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแล้วนะครับนะที่ผ่านมาเราก็ได้นำโฉนดที่ถูกในทุนยึดคืนให้กับประชาชน
จับกลุ่มในทุนหนี้นอกระบบเกือบ ห้าพัน รายนะ
ไกลเกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบทุกจังหวัดช่วยประชาชนไปมากกว่า สามแสนคน
เรื่องอื่นก็ช่วยไปเยอะนะการปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำของสถาบันการเงิน
อันนี้ผมก็เรียนอีกครั้งว่าถ้าใครไม่รับความเป็นธรรมในเรื่องใดก็ตามให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือศูนย์ดำรงธรรมได้ทุกจังหวัด
เพราะจะมีการรายงานให้ผมทราบทุกสัปดาห์นะ

ผมถึงบอกว่าศูนย์ดำรงธรรมจะแก้ปัญหาเราหลายล้านเรื่องนะสำเร็จเป็นผลสำเร็จ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้พบตรบอกว่าถ้าตำรวจนายไหนมีพฤติกรรมแบบนี้
ทำผิดจริงเนี่ยเอาผิดไม่เว้นทั้งวินัยทั้งอาญา
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาจะถูกพิจารณาโทษด้วยนะ
ถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณทำผิดอะ
คือมันไม่จำเป็นจะต้องมีคนตายก่อนแล้วถึงมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ
สำนวนคดีจะคืบหน้าไม่คืบหน้า
ผู้บังคับบัญชาไม่ควรจะมาบอกว่าอ้าวไม่เห็นลูกน้องรายงานเลย

ความจริงผู้บังคับบัญชาควรจะตรวจสอบลูกน้องด้วยหรือเปล่าว่า
มีคดีอยู่ในมือกี่คดีแล้วมันคืบหน้ากี่คดีทำไมคดีนี้ไม่คืบหน้าเลย
ก็ต้องเอาผิดให้จริงนะคะถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิด
ผู้บังคับบัญชาโดนด้วยอะต้องโดนด้วยนะ